คุณผู้ชมพาไปดูคนกล้า สองพันยี่สิบสอง หน่อย อันนี้ไม่ได้เบลอ นี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม เขากล้าเกินไปฉันให้ข้ามพศไปเลย ที่จังหวัดเชียง อ่า ทำไมอะ
ใหม่และชลบุรีก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่สีแดงเข้มจำได้ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะถูกลดระดับลงมาแล้วแต่โควิดมันไม่ได้ลดระดับด้วยนะคะเห็นไหมคะไปรวมตัวมั่วสุมกันกว่าห้าสิบคนนี่เป็นภาพที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วไม่กลัวพรกฉุกเฉินไม่กลัวโควิดแต่ชาวบ้านเขาบอก
เขากลัวค่ะเพราะฉะนั้นแล้วฝ่ายปกครองก็ต้องไปรวบตัวแบบนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่โจ้แล้วก็ฝ่าย
เขาทำอะไรอะ คงไม่ได้ไปสวดมนต์มั้งนะคะ ตั้งวงดื่มสุราบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ในตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะคือ ชาวบ้านน่ะเขาคงกังวลนะพี่เบิร์ตก๊อฟเขาก็เลยแจ้งเบาะแสไปบอกว่าเนี่ย คุณตำรวจฝ่ายปกครองมีกลุ่มวัยรุ่นนัดเข้ามามั่วสุมกันบริเวณเนี้ย

กระจายของเชื้อนะคะก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ในช่วงที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มนะคะปรากฏว่ามีวัยรุ่นบางคนนะหัวหมอ โทรหาบุคคลที่บอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อ้างว่าดื่มกันแค่สามคนแถมนั่งคนละโต๊ะด้วยไม่ผิดกฎหมายไม่มั่วสุมและยังขัดขืนไม่ยอมขึ้นรถตำรวจเพื่อไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยบางคนดื้อดึงมากค่ะบอกจะกลับบ้าน